คุณผู้ชมครับเริ่มต้นด้วยเรื่องที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่อีกแล้ว ค่ะ
ล่าสุดก่อนหน้านี้เนี่ยดารานุ่มกายรัชานนท์
เป็นสองแถวที่เชียงใหม่นะระยะทางไม่ไกลอะ
แต่ว่าถูกคิดค่าโดยสารหกร้อยบาท
ก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องของสี่ล้อแดงกับพวก

ล่าสุดมีคลิปเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เมื่อสี่ล้อแดงคันหนึ่งนะฮะ

แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ไปตบไหล่รอปภเขาดังปัก
อ่า เดี๋ยวลองดูเหตุการณ์ก่อนนะครับ
ไม่จับเอา ผิดก็ผิดพี่ก็รู้ว่าตามผิดไม่ใช่เอาแต่รถผมคันเดียวอะพี่เขาอยู่ตรงนู้นพี่เข้ามาดักรถผมคนเดียว เมื่อกี้รถคันนี้เมื่อกี้วนออก ออกไปแล้วทำไมไม่จับเอา เฮ้ยเฮ้ย อะไร ไม่ได้ตามใดผมก็ โอเค อืม
ก็บอกว่าทำไมจับรถผมคันเดียวรถคันอื่นทำไมไม่จับ

ใช่ค่ะเรื่องของการแต่งตัวด้วยเรื่องของการจอดรถด้วย
แต่ว่านอกจากการโวยวายแล้วเนี่ยมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่เดินสวนกับรอปภเขา

เดี๋ยวท่านดูอะจังหวะนี้ปึ๊กอะไรเนี่ย
จะว่าแรงมันก็ไม่แรงจะว่าไม่แรงมันก็ไม่ใช่อะ
รอปภหันขวับเลยสะดุ้งอะ
ก็เลยไม่รู้ว่าเจตนาตั้งใจจะทำร้ายเขาระบายอารมณ์หรือว่าเพียงแค่เดินสวนกันแล้วก็ตบไหล่
เอาเป็นว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
เพจเฟซบุ๊กปอยหลวงเชียงใหม่ได้โพสต์คลิปเหตุการณ์
ตอนที่ผู้ชายคนนี้สวมเสื้อสีฟ้ากางเกงสามส่วน
เป็นคนขับรถสองแถวสี่ล้อแดงโต้เถียงกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของสนามบินเชียงใหม่
แล้วก็ไปตบไหล่ของเจ้าหน้าที่คนหนึ่งอย่างแรงเลย
ไม่พอใจที่รถของตัวเองถูกล็อกล้อ
แต่ก็เนื่องมาจากรถของตัวเองไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบของท่ากาศยาน
ห้ามรถสองแถวสี่ล้อแดงเข้ามารับผู้โดยสารที่หน้าอาคารผู้โดยสาร
แต่ว่าชายหนุ่มคนขับรถสองแถวสี่ล้อแดงคนนี้ย้อนถามเจ้าหน้าที่ว่า

คันอื่นก็ไม่ทำตามระเบียบเหมือนกันทำไมจับแต่คันผม อืม
นะฮะเจ้าหน้าที่รอปภของสนามบินก็ให้ตำรวจนำตัวไปเปรียบเทียบปรับตามกฎหมายนะครับ
เนี่ยฮะ หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปในสังคมออนไลน์ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ตามเคยครับ
เพราะว่ามันเกิดกรณีแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยเหลือเกิน
จากเรื่องของพฤติกรรมเรื่องของการไม่ทำตามกฎระเบียบแล้ว
ยังมีเรื่องของการแต่งกายอีก

ที่แต่งกายแบบนี้มันดูไม่เหมาะสมนะครับ
นายสุชาติเชอมือซึ่งเป็นคนขับรถสองแถวสี่ล้อแดงในคลิปอายุสามสิบเจ็ดปีแล้วนะครับ
วันนี้ไปพบนายบุญเนียมบุญธาประธานสหกรณ์นครลานนาเดินรถจำกัด ไปชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกว่าวันเกิดเหตุเขาขับรถสองแถวไปส่งลูกค้า
ซึ่งก็เป็นเพื่อนของเขาเองจะไปทำธุระที่สนามบิน
แต่กลับถูกเจ้าหน้าที่รอปภห้ามไม่ให้จอด

แล้วก็มาถูกเจ้าหน้าที่รอปภอีกคนนึงที่เคยมีเรื่องกระทบกระทั่งกัน

แล้วก็ล็อกล้อรถเขาจนเกิดการโต้เถียงกันตามที่ปรากฏในคลิป ผมไปส่งเพื่อนเนาะแล้วรอพอเขามาไล่ผมอะ ไล่ผมให้วน ไม่ให้จอดอ่าผมก็วนเข้าไป
ผมก็ไปพบทีนี้ คนที่มาไล่ผมเขาวอไปให้หัวหน้าเขาอะวิ่งมาจับรถผมคันเดียวไง แล้วผมก็ไม่พอใจแล้วคนที่มาไล่ผมเนี่ยเขาก็ไม่พอใจผมก่อนหน้านั้นเขาก็เคืองผมอยู่แล้วไงเรื่องของเรื่องอะ อ่า ก็อย่างนี้แหละมันก็ไปตามคิดที่เห็นกันอยู่เนี่ย
ความจริงอะเรื่องของเรื่องไอ้คนนั้นไม่พอใจผม
รถคันอื่นเขาก็เข้าไปรถของเราก็รถโดยสารอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ

นายบุญเนียมประธานสหกรณ์นครลานาเดินรถบอกว่า
ถ้าตามระเบียบปฏิบัติของสนามบินเชียงใหม่นะ
ไม่อนุญาตให้รถสองแถวสี่ล้อแดง
เข้าไปรับผู้โดยสารที่หน้าอาคารผู้โดยสาร
แต่ไปส่งได้ อ่าคือส่งแล้วเนี่ย ค่ะ
ถ้าคุณต้องรอคุณก็ไปจอดรอที่จุดนัดหมายล่วงหน้า
ซึ่งอยู่ที่ร้านจอดรถ แต่พฤติกรรมของนายสุชาตินะ
เป็นการทำผิดกฎระเบียบคือคุณบอกว่าคุณมาส่ง
แต่ส่งแล้วคุณไม่ไปจอดรอที่จุดที่เขาจัดเตรียมไว้ให้เป็นลานจอดรถ
คุณขับวนไง เพราะเขาไม่ให้มารถเปล่าแล้วก็มาขับวนดักรอรอรับผู้โดยสาร
พฤติกรรมแบบนี้ถือว่าผิดกฎระเบียบของสนามบินเชียงใหม่แล้วก็ทางสหกรณ์ด้วย
วันพรุ่งนี้จะประชุมร่วมกับขนส่งจังหวัดและสมาชิกสหกรณ์ว่าจะดำเนินการอย่างไรกับนายสุชาติ
ซึ่งอาจมีโทษหนักถึงขั้นไล่ออกจากสหกรณ์ การแต่งกายไม่สุภาพ ผิดผิดจากที่ขนส่งกำหนด สองแสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพ การ
ที่ไปตบหลังเจ้าหน้าที่ ของการท่าอากาศยานไม่เหมาะสม ทางเราก็มีมาตรการอยู่ คือ ทางพอทท่าอากาศยานเชียงใหม่เนาะ เป็นพื้นที่เฉพาะ
ถ้ารถสองแถวคันไหนไม่มีผู้โดยสาร ทางท่าอากาศยานจะไม่ให้เข้า
ถ้าเข้าไปก็จะจับล็อกล้อ อันนั้นเป็นอำนาจหน้าที่ของการท่าท่าอากาศยานเชียงใหม่ นะครับ
เพราะว่าคันไหนไปโดนจับทางสหกรณ์ก็ไม่ไม่ไม่เกี่ยวให้เขาจับปรับครับ
ทีนี้ที่ต้องประชุมกันและโทษอาจหนักถึงขั้นไล่ออก
เพราะว่ามันหลายเหตุผลนะนะพฤติกรรมการแต่งกายการทำผิดกฎระเบียบค่ะ
แล้วที่สำคัญก็คือนี่ฮะเคยมีคดีมาแล้วหลายครั้งหลายหน
อย่างที่ท่านเห็นล่าสุดเนี่ยก่อเหตุทะเลาวิวาสกับคนขับรถตุ๊กหน้าวัดพระสิงห์
ก็ถูกตำรวจสพเชียงใหม่ควบคุมตัวไปดำเนินคดี

ถ้าผิดครั้งแรกยังพอจะให้อภัยกลับตัวกลับใจ

นี่สากรเขาบอกเขาจะไล่ออกจากสากรเลย
เพราะว่าทำเขาเสื่อมเสียไปด้วยไง